นี้นะครับคุณผู้ชมครับผู้ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตเริ่มจะลดลงนะครับ
แต่แต่แต่แต่ว่าจำนวนของผู้เสียชีวิตที่ต้องเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเนี่ย
มีสูงถึงยี่สิบหกศพด้วยกันนะฮะ วันนี้ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสาม รายนะครับโดยเสียชีวิตนะฮะ
ผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดนี่วันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าศพ
เป็นเสียชีวิตที่บ้าน ยี่สิบหก รายครับในจำนวนนี้อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ถึงยี่สิบสี่ศพอีกสองศพนั้นอยู่ที่จังหวัดชนบุรีครับ
ขณะที่มีผู้รักษาหายและกลับบ้านแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเก้า ราย
ขณะนี้มีผู้ที่อยู่ระหว่างการรักษากว่า สองแสนหนึ่งหมื่น ราย
แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคระบุบอกว่า
สองวันที่ผ่านมานะครับมีการรายงานผู้เสียชีวิตเป็นเด็กเล็กครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยพบว่ามีทารกสี่เดือนชาวเมียนมาในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
เสียชีวิตจากการติดเชื้อเช่นเดียวกับเมื่อวานนี้ที่มีรายงานผู้เสียชีวิตเป็นทารก
ชาวเมียนมาในจังหวัดเพชรบูรณ์อายุสิบสี่วันเท่านั้นครับคุณผู้ชมคุณวราพรฮะ
ทั้งนี้เนี่ยสำหรับจำนวนเด็กที่ติดเชื้อโควิดนั้นนะครับ มีมากกว่า สามหมื่น รายแล้ว
และมียอดเด็กเสียชีวิตสะสมรวมเก้าศพโดยแปดในเก้าศพนี้
น้องมีโรคประจำตัวครับ ผู้ช่วยโฆษกสบคนะครับ
ยังเปิดเผยประวัติการได้รับวัคซีนของผู้เสียชีวิต
ซึ่งรวบรวมตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมถึง เจ็ด สิงหาคม
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าข้อมูลนี้นะเป็นการเปิดเผยเป็นครั้งแรก
โดยจำนวนผู้เสียชีวิตรวมนะครับ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ศพ
แท่งสีเหลืองฮะแท่งสีเหลืองคือกลุ่มผู้เสียชีวิตที่ยังไม่ได้รับวัคซีน
ซึ่งจากกราฟจะเห็นว่าแท่งสีเหลืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเนี่ย
เพราะมีจำนวนผู้เสียชีวิตมากที่สุดครับรองลงมานะฮะ
จะเป็นแท่งสีเทานะครับเป็นผู้เสียชีวิตที่ได้รับวัคซีนแล้วหนึ่งเข็ม
แต่ติดเชื้อหลังจากฉีดวัคซีนในระยะเวลาน้อยกว่านะฮะน้อยกว่าสองสัปดาห์
คือสีเทามันเล็กมากนะฮะต้องต้องอาจจะต้องดูนิดนึง
ตัวเลขที่ประกอบก็ได้นะครับ ตามมาด้วยแท่งสีส้มคือผู้เสียชีวิตที่ได้รับวัคซีนหนึ่งเข็ม
ระยะเวลามากกว่า สอง สัปดาห์ จากนั้นก็ติดเชื้อแล้วก็สุดท้ายแท่งแท่งสีฟ้าฮะแท่งสีฟ้านี่
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตที่ได้รับวัคซีนครบสองเข็มมีสิบสามศพคิดเป็นตัวเลขร้อยละ ศูนย์จุดห้า เท่านั้น
มาดูกลุ่มผู้เสียชีวิตในช่วงอายุมากกว่าเจ็ดสิบปีขึ้นไปบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งในกลุ่มนี้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดพบว่าผู้เสียชีวิตที่ไม่ได้รับวัคซีนเลยนะครับ
แม้แต่เข็มเดียวมีถึงแปดร้อยสามสิบแปดศพรองลงมาคือได้รับวัคซีนหนึ่งเข็ม
แต่ติดเชื้อหลังจากฉีดวัคซีนในระยะเวลาน้อยกว่า สอง สัปดาห์มี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ศพ
ตามมาด้วยผู้ที่รับวัคซีนหนึ่งเข็มแล้วติดเชื้อหลังจากฉีดเป็นระยะเวลามากกว่าสองสัปดาห์มีแปดสิบสองศพครับ
ส่วนกลุ่มที่อายุระหว่าง หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะครับพบผู้เสียชีวิตที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย
ห้าร้อยสามสิบสาม ศพนะฮะได้รับวัคซีนหนึ่งเข็มแต่ติดเชื้อหลังจากฉีด
ในระยะเวลาน้อยกว่า สอง สัปดาห์ หกสิบเก้า ศพ แล้วก็ผู้ได้รับวัคซีน หนึ่ง เข็ม
ติดเชื้อหลังจากฉีดเป็นระยะเวลามากกว่า สอง สัปดาห์ สี่สิบสาม ศพครับ
เป็นตัวเลขที่เล็กที่สุดนะคะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นจึงเป็นข้อสรุปค่ะ
ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขพยายามเน้นย้ำการเร่งฉีดวัคซีนในกลุ่มผู้สูงอายุ
ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ที่มีโรคประจำตัวและหญิงตั้งครรภ์
แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะว่าแม้ฉีดวัคซีนแล้วติดเชื้อเสียชีวิต
ก็มีอัตราเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อืมเนี่ยค่ะ
ตัวเลขที่ทางสบคนำมาให้ดูเป็นตัวเลขของผู้เสียชีวิต
แล้วก็เรื่องของการฉีดวัคซีนซึ่งก็มีนัยยะที่น่าสนใจนะคะ